ตอนนี้คึกคักสนั่นโซเชียลอีกครั้งหนึ่งแล้ว
เขาอดใจไม่ไหวแล้วกับการเปิดตัว
หวานใจของหนุ่มก๊อต
คือหนุ่มก๊อตเนี่ยเขาออกตัวด้วยภาพนี้เลย
ลงรูปเปิดตัวแล้วก็ข้อความบอกว่า

พร้อมกับแฮชแท็กน่ารักน่าเอ็นดูบอกว่า

ช่างคุ้มค่ากับการรอคอย

รถไปด้วยกันด้วยนะ ใช่โอ้โหคอมเมนต์

หลายคนก็ดีใจแหละเพราะว่าตามลุ้นตามเชียร์กันมานาน

ซึ่งทวิตเตอร์เนี่ยเมื่อวานนี้ร้อนระอุเลยนะคะ

อันนี้อันนี้คือล่าสุดอันนี้คือแฮชแท็กล่าสุด
คือเล่าให้ฟังอย่างนี้คุณผู้ชมเขาเคยเล่นละครด้วยกัน

หลายคนก็เชียร์ว่าให้เป็นคู่จิ้น

นางก็แบบให้สัมภาษณ์แบบเขาเข้าใจยังเปิดตัวไม่ได้
ก็แบบอาจจะเบี่ยงไปเบี่ยงมาหลายคนก็แบบฟินจิ้นกันอยู่อะไรอย่างนี้

ใช่แต่ว่าความน่ารักของแฟนคลับยังไม่หมดเท่านี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ
กับการเปิดตัวอย่างเป็นทางการของก๊อตและริชชี่
ซึ่งแฟนคลับเขาก็แซวกันเอง

เขาแซวว่าตัวเองเนี่ยคืออิทธิฤทธิ

โซเชียลเลยหลังจากที่อัดอั้นมานาน

คนไม่รู้เขาก็ไม่เปิดเผยให้ใคร
รอจนก๊อตและริชชี่เนี่ยเขาเปิดตัวด้วยตัวเอง
ก็เลยนี่แหละค่ะกระหน่ำอัดอั้นมานาน
มันก็เลยมีภาพโมเมนต์หวานให้เราได้ติดตามกันเยอะเลย
ชอบก๊อตนะแมนเปิดไปเลย

ฉันถามจริงเธอสร้างคอนเทนต์ออกงานอีเวนต์หรือเปล่า

เขาคบกันมาเนี่ยเขาตกลงโปรงใจว่า
จะเป็นแฟนกันเมื่อตอนต้นปีเอง

แล้วตอนที่ลงรูป เป็นแฟนเลย เป็นแฟนแล้วใช่ไหมขอ สุดเลยใช่ไหม

คุณโน๊ตยังบอกว่ายังเข้าไปแซวเลยบอกว่า

ฉันยังไปบอกว่าโน้ตเธอจะให้เขาแต่งงานกันแล้วเหรอ

ยิ่งเขาแบบเปิดตัวก็ยิ่งรักมากขึ้น

หนุ่มก๊อตเองเขาก็ออกมาปกป้อง
แฟนคลับเขาก็เลยยิ่งรักยิ่งเชียร์คู่นี้
ตอนนี้ก็สมใจด้อมก๊อตริชชี่เขาแล้วแหละ

แต่ไม่นะยินดีด้วยยินดีด้วยนะคะ